ไม่ได้ขอพรแค่เรื่องของโชคลาภนะ
แต่เขาว่ากันว่าขอเรื่องของความรักก็สำเร็จสมหวังจ้า

เฮ้ยว่าไปคุณทุกคน

นี่คือวัดทรงเสวยนะคะ
อยู่ในอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชายนาฏ
กุมภาวันวาเลนไทย

ล่าอะไรอย่างนี้อ๋อเป็นแบบว่าดูเอ็ดดูโอ

เอาใหม่หนึ่งสองสามสิบ
กุมภาวันวาเลนไทยเป็นไง

สาธุชนเขาเดินทางมาที่นี่สาลาไอ้ส้มฉุนโอ้โหคุณเห็นคนใช่ไหม
แน่นล้นสาลาเลยนะคะหลายหลายคนที่มาที่เนี่ย
วิธีการก็คือมากระซิบขอพรไอ้ส้มฉุนกันและของเส้นไหว้ก็จะเป็นพวก
วงมาลัยน้ำแดงขนมขบเคี้ยวของเล่นเสื้อผ้าสีแดง
เอามาถวายเสริมสิริมงคลขอโชคขอลาบขอความรักขอลูก
จากไอ้ส้มฉุน ใช่เขาบอกว่า รูปเลยเหรอ
ก่อนหน้านี้มีคนเล่าให้ฟังบอกว่ามีคนมาขอเรื่องของลูก
เรื่องของความรักแล้วก็ประสบความสำเร็จกันไป
คุณดูต่อแถวกันสิแล้วจากนั้นนะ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
เออไม่เหมือนเอาเอาเป็นว่าทดไว้ในใจแล้ววิ่งมาที่หน้าแผงโดยเร็วค่ะ
แล้วก็มาบอกที่แผงว่าเมื่อกี้จำมาของตัวเองอะเล
เลขอะไรนะ พอดีตอนถ่ายอะ ไม่รู้อันไหนของเรา อ้าว
กลับมา มาดูดี อ่า

พอจะจุดใหม่ก็เสียดายอันเก่า

เอาเป็นว่าซื้อหมดเลย ทุกอัน

จริงไม่ได้ขอแค่เรื่องโชคลาภอย่างเดียว
ขอเรื่องความรักขอเรื่องลูกขอเรื่องอะไรก็ได้

คุณยังไม่มีฟงมีแฟนคุณขอลูกแล้วเหรอ

ไม่ทันจะมีแฟนคุณไปขอลูกแล้ว
ว่า วันนั้นได้มาสองลูกเลย

ลูกมะพร้าว ข้างบ้านมากดออดเอามะพร้าวมาฝากจ้า